ช่วงบ่ายวันนี้จะมีพิธีรับพระบรมราชองค์
โปรดกล้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้งผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

โดยจัดพิธีภายในตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็มีการเชิญหัวหน้าพักร่วมรัฐบาล สิบแปด พักการเมือง

ประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติ

รายงานสดมาจากที่ธรรมเนียบรัฐบาลเชิญครับ

ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับยังคงเกิดขึ้นตามปกติครับ
นายกรัฐมนตรีครับซึ่งจะมีบรรดา สิบแปด พรรคการเมือง
จะเข้าร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ครับ ความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์
จันโอชานายกรัฐมนตรียังคงเข้าปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบ
รัฐบาลตามปกติครับซึ่งภารกิจในช่วงเช้า
นายกรัฐมนตรียังคงเป็นประธานการประชุมคณะ
รัฐมนตรีตามปกติจากนั้นในเวลา สิบสามนาฬิกา
จะเข้าพิธีรับพระบรมราชองค์การโปรดเก้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีครับซึ่งจะมีหัวหน้าพรรคจาก สิบแปด พรรค
ร่วมรัฐบาลและแขกผู้มีเกียรติเดินทางมาเข้าร่วม
แสดงความยินดีกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
คนที่ ยี่สิบเก้า สมัยที่สองครับ
วันนี้ตื่นเต้นหรือไม่ซึ่งนายกรัฐมนตรียิ้มและตอบกับ
จากนั้นได้เดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งทันที
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีอารมณ์ดีมีสีหน้ายิ้มแย้มครับ
เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ที่มีสีหน้ายิ้มแย้มทักทายสื่อมวลชน
ซึ่งพลเอกประวิตรปฏิเสธที่จะตอบคำถามและเดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งทันทีครับ
ส่วนพลเอกอนุพงศ์ยืนยันว่าขณะนี้
ยังไม่มีการพูดคุยหรือได้รับการทาบทามจากพลเอกประยุทธ์เรื่องเข้ามาช่วยงานในรัฐบาลครับ
ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ระบุว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะยังมีเรื่องสำคัญที่จะต้องพิจารณา
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครับ
และยังไม่ทราบว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีในบ่ายวันนี้
ส่วนประเด็นหากไม่เปิดเผยชื่อกรรมการสัญหาสว.

ส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่ของสวเป็นโมคะ
รองนายกรัฐมนตรีระบุครับว่าไม่เป็นปัญหา
เป็นเพียงกระแสการเมืองในขณะนี้เท่านั้นครับ

ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือ
สื่อมวลชนแต่งกายสุภาพเพื่อร่วมรายงานข่าว
พิธีรับพระบรมราชองค์การในตึกภักดีบดินทร์
ที่จัดเตรียมไว้และชมการถ่ายทอดสดช่วงพิธีการ

บันทึกภาพสองจุดคือบริเวณหน้าศาลพระภูมิและหน้าตึกภักดีบดินทร์
ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปครับ ครับ
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เข้าพิธีรับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
จะออกมาจากตึกไทยคู่ฟ้ามายังตึกพักดีบดินครับ
เพื่อกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและประชาชน
ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจครับ
ครินกมุจโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ขอบคุณทีมข่าวสายการเมืองของเราด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามความเคลื่อนไหวได้เพิ่มเติมนะคะ

เดี๋ยวได้ติดตามกันได้ประมาณบ่ายโมงยี่สิบนาทีนะคะ